เชิญต่อที่หน้าจอทีวีฮะมาเปิดอาณาจักรกว่า สองร้อย ล้านบ้านรถหรู
ผู้กำกับโจ้ฮะอลังการขนาดไหนเอาเฉพาะไล่เลียงไปก่อนเอาบ้านก่อน
ไปดูบ้านฮะเจ้าหน้าที่ไปสำรวจบ้านของผู้กำกับโจ้
เฮ้ยไหนบ้านวะ นี่ไง คือที่มันใหญ่มากอะ นี่แหละ บ้าน
ใหญ่จนแบบโอ้ยังเดินไม่ถึงบ้านเลย
กว่าจะถึงบ้านฮะใหญ่โตมโหลานขนาดไหนห้าไร่

ตอนเจ้าหน้าที่ไปเนี่ยไปเจอเข้าใจว่าจะเป็นเป็นแม่บ้านชาวเมียนมาหรือชาวพม่า
เจอบ้านในพื้นที่ห้าไร่และบ้านใหญ่เป็นสองหลังติดกัน

ใหญ่นะฮะอันนี้เฉพาะบ้านก่อนยังไม่ต้องตีมูลค่าเอาบ้านแล้วกัน
ไปดูรถ รถหรูหราระดับซุปเปอร์คาร์เพียบ ยี่สิบเก้า คันรถทั้งหมดนะ
คันเป็นรถแบรนด์ไหนบ้างยี่ห้ออะไรบ้างฮะ
เฟอร์รารี่คู่ใจเฟอร์รารี่สีแดง ยี่สิบสี่ ล้าน
แลมโบนี่ไม่ใช่งานยานยนต์อะไรประจำปี

ลัมโบกินี่ สี่สิบเจ็ด ล้าน เบนซ์ลี่ ยี่สิบเอ็ด ล้าน
พอชปอเช่นะสี่คันคันละสิบกว่าล้าน
มินิคูเปอร์อัลดี้เบนส์โฟล์กโตโยต้าฟอร์ดฮอนด้า
ทั้งหมด ยี่สิบเก้า คัน ตีมูลค่าเล็กๆเบาๆ เอาแบบต่ำๆอย่าไปตีสูงมาก

นี่เฉพาะรถยังไม่รวมบ้านยังไม่รวมที่ดินนะฮะ
นี่คืออาณาจักรของผู้กำกับโจ้ระดับผู้กำกับเงินเดือนสี่ห้าหมื่น
เดี๋ยวอัน นี้คือคือเขามาแล้วเล่นฟุตบอลสนามใหญ่กันในบ้านได้เลย โอ้โห อะไรสบายสบาย สบาย
สบายนะฮะนี่คืออาณาจักรที่ใหญ่โตจริงนะฮะ
ขยับต่อไปดูเส้นทางคาดการณ์ว่าจะหลบหนีที่ไหนบ้าง
อ้าวแล้วไม่ได้หนีไปแล้วเหรอเอาสมมุติแล้วกัน
สมมุติเขายังไม่ได้หนีเขาจะไปเส้นไหนได้บ้างฮะ
จะมีหลายสายแม่สอดแม่สายเชียงรายเชียงแสนอุตรดิษฐ์ฮะ
เส้นแม่สอดก็คือจังหวัดตาก

เส้นเชียงแสนเชียงรายถ้าออกไปเนี่ย
ก็จะไปฝั่งสปลาวได้เหมือนกัน

แต่เข้าใจว่าจะยากเพราะฝั่งจีนเขาเข้มงวดมาก
หรืออีกเส้นหนึ่งแม่สอด

ก็จะข้ามไปฝั่งเมียนมาหรือพม่าได้เหมือนกัน
อีกเส้นหนึ่งเนี่ยที่มีรายงานออกมาตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่นะฮะ
รายงานออกมาก็คือน่าจะเป็นในพื้นที่ของอุตรดิตถ์ฮะ
จากนครสวรรค์พุ่งตรงปรูดเป็นภาคเหนือตอนล่าง
อุตรดิษฐ์ฮะออกขวาไปก็คือสปปลาว
ได้เหมือนกันเพราะมีภาพต้องสงสัย
ใช้คำว่าแม่งในใจ โคตรด้วยเหมือนเหมือนมากฮะ
ไปก่อนหน้านั้นสองวันหรือไม่

แต่ว่าตอนนี้ทุกด่านภาคเหนืออีสานประเทศไทย
รวมถึงภาคใต้ด่านตมเจ้าหน้าที่แปะภาพผู้กำกับโจ้

เพื่อที่เจ้าหน้าที่จะได้เอาคุ้นหน้าคุ้นตา
เจอหน้าเจอตาแบบนี้จะได้จับกลุ่มดำเนินคดี
ทันทีในกรณีที่เขายังไม่ไป
แต่ถ้าเข้าไปแล้วติดเป็นปึกก็ทำอะไรเขาไม่ได้นะฮะ ค่ะ